ที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าตกลงใครถอดใครชอดใครเสียบ

สำหรับพี่ชอตกับละครเรื่องใหม่ที่เป็นเจ้าปัญหาอยู่ตอนนี้ก่อนหน้านี้
สำหรับน้องขวัญอุสามณีเห็นบอกว่าเปลี่ยนนักแสดงเปลี่ยนดาราเปลี่ยนนางเอกกันไปเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเจ้าแม่ทำละครยกให้พี่ชอตสายทิพย์นะคะ
ถามตรงเลยว่าเรื่องนี้ทุ่มค่าตัวแพงจริงหรือเปล่า
เอามาเสียบแทนขวัญอุสามณีที่มีปัญหาไปก่อนหน้านี้จริงไหม

ค่าตัวแพงไหมคะหรือว่าแบบมีข้อเสนอเงื่อนไข
ไม่มีอะไรค่ะก็ปกติสบาย

เพราะปีนี้ก็หลายเรื่องค่ะ
ก็มีนักแสดงหลายคนค่ะที่ยังอยู่ในระหว่างที่การที่แบบ
หลายคนเข้าใจว่าน้องลิชชี่จะมาแทนน้องขวัญที่ก่อนหน้านี้เคย

น้องขวัญนะคะจะกลับมาไหมคะหรือว่า
ยังไม่ได้คุยกันต่อเลยค่ะตอนนั้นเนอะ
ก็จริงก็คงแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรวาระเวลาหรือโอกาสอะไรต่าง

ถ้าเกิดว่ามีโอกาสในการร่วมงานกันครั้งต่อไปเนี่ย
ก็ยินดีที่จะร่วมงานกับน้องขวัญเหมือนเดิมนะคะ
จบดราม่าไม่ต้องกุดราม่าขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ